คดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญจนบุรี

ออกมาเป็นข่าวอีกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณอัจฉริยะซึ่งเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาเอาคลิปเสียงซึ่งอ้างว่า
เป็นคลิปเสียงสนทนาระหว่างครูปรีชากับนายแผน

นายฐานุกรเหลืองใหม่เอี่ยมซึ่งเป็นพยานฝั่งครูปีชา

มาเปิดแล้วไลฟ์เฟซบุ๊กสดเลย

ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีไปถามครูปรีชาหน่อยซิ
ว่าคลิปเสียงเนี่ยมันใช่ของจริงของปลอมหรือเปล่า

นี่ไงที่บ้านครูปรีชาที่กาญจนบุรีคุณสุภาษารา
ก็ต้องตามไปถามสิเพราะว่าใครเขาฟังแล้วเขาก็บอกว่า

มันคล้ายแต่เราก็มันต้องตรวจสอบนะคะ
เอาล่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องนี้เราก็ติดตามมา

เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านครูปรีชาไคร่ครวนจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ซึ่งลักษณะคือคล้ายคลิปเสียงของครูปรีชา
แล้วก็นายแผนเป็นการสนทนาการเรื่องของหวยสามสิบล้านเนี่ยนะคะ
โดยผู้สื่อข่าวได้ไปสังเกตการณ์หน้าบ้านครูปรีชา

เงียบเลยนะคะมีเพียงหน้าต่างชั้นสองของบ้าน
ที่เปิดเอาไว้แล้วก็มีรถกระบะจอดหน้าบ้านอยู่หนึ่งคัน
นี่คือใครมีช่างเขาไปทำท่อน้ำหน้าบ้านครูปรีชา
ไม่เจอครูปีชาไม่เป็นไรเราก็เลยไปถามช่างที่เขาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ช่างที่เขาทำท่อน้ำบอกแบบนี้บอกว่า
จริงแล้วครูปรีชาเพิ่งเดินเข้าไปในบ้านได้ไม่นาน
แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนซึ่งขัดแย้งกับที่ครูปรีชาบอกว่าไม่อยู่บ้าน
คือก่อนหน้านี้พอผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไป
พอเห็นบ้านปิดเงียบแบบนี้ก็เลยยกหูเลย
โทรไปหาครูปรีชาครูปีชาบอกว่าไม่อยู่บ้าน
แต่คนงานที่เขาไปทำท่อเนี่ยครูปีชาเนี่ยเพิ่งเดินเข้าไปในบ้าน
ซึ่งมันขัดแย้งกัน
เอาล่ะแต่ไม่เป็นไรทีมข่าวของเราก็ไปงัดไปแงะมาทางโทรศัพท์
ครูปรีชาบอกแบบนี้บอกว่าคลิปเสียงเนี่ยเป็นคลิปปลอมสมัยเนี้ยใครก็ทำคลิปแบบนี้ได้ พร้อมกับปัดนะบอกว่าถ้าอยากรู้ก็ไปถามนายอัจฉค่ะอืม
ได้มาอย่างไร บอกว่าวันนี้เนี่ยไม่อยู่บ้านไปทำธุระด้านนอกไม่แน่ใจว่าจะกลับตอนไหน ค่ะ
คือก็คงไม่อยากเจอกับผู้สื่อข่าวมั้งคะ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวเราคิดถึงท่านนะคะครูปีชา

คนงานที่อยู่หน้าบ้านบอกครูปีชาเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี้เอง
นอกจากถามครูปีชาแล้วเราก็ต้องถามอีกหนึ่งคน

ซึ่งเขามีความคาดว่าจะเป็นเสียงที่ปรากฏอยู่ในคลิป

แต่ทีนี้เขาบอกว่าคุณแผนคนนี้
ไม่ใช่นายฐานุกรนะ
ที่ปรากฏว่ามีชื่อแผนเหมือนกัน
ที่เป็นพยานให้กับครูปรีชา

แต่ไม่ใช่ในแผนที่คือนายฐานุกร
ที่เป็นพยานให้ครูปรีชาเนี่ยไม่ใช่

ซึ่งนายแผนคนนี้บอกว่าตัวเองก็ชื่อแผนจริงนะ

แต่เป็นรุ่นน้องของคุณครูปรีชา
รับราชการตำรวจอยู่ที่จังหวัดราชบุรี

เรียนมาคู่กันกับครูปรีชาเลย
ตอนนั้นบอกครูปรีชาอยู่ปีสี่ตัวเองอยู่ปีหนึ่ง.
พอได้ยินเรื่องคลิปเสียงออกมา

เขาบอกว่าครูปรีชาโทรศัพท์ไปบอก
ว่ามีตัวเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของหวยสามสิบล้านบาทแล้วนะ

อืมยังไม่ได้ฟังคลิปนั้นนะ
แต่หลังจากครูปีชาเล่าให้ฟัง

ว่าครูเองเคยโทรศัพท์มาขอคำปรึกษาเรื่องหวยจริง

ซึ่งนานมาแล้วยอมรับว่าน่าจะ
ในแผนคนนี้นะคะที่บอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะคะ
บอกน่าจะเป็นเสียงของตัวเขาเองจริง

พร้อมกับฝากทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
บอกว่าเรื่องนี้ตัวเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ตอนที่เรื่องนี้ยังไม่ได้เป็นคดีความด้วยซ้ำ

ที่เป็นพยานของฝ่ายครูปรีชาแต่ชื่อเนี่ย
ดันบังเอิญมาเหมือนกันเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยืนยันว่าตัวเองรับราชการอยู่
ไม่อยากให้เรื่องนี้มากระทบกับเรื่องงาน

ไม่ยากหรอกว่าคลิปเสียงเป็นของจริงของปลอมนะคะ
แต่อีกหนึ่งคนที่วันนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถาม
ก็คือคู่กรณีของครูปรีชา

เป็นอดีตข้าราชการตำรวจที่เป็นคู่กรณีเนี่ยนะคะ
บอกแบบนี้บอกว่าไม่ขอพูดอะไรทั้งสิ้นขอให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาดเท่านั้น
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าเรื่องนี้จะให้สบายใจคงเป็นไปได้ยาก
และที่สำคัญไม่น่าจะเป็นไปได้เลย
เพราะว่าปัญหาที่มันยังคาราคาซังมันยังไม่ชัดเจน
แต่ก็ต้องทำใจเมื่อเรื่องมันเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องรอขั้นตอนของศาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ส่วนเรื่องคลิปเสียงที่ทางนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
ซึ่งเป็นทนายความของ คุณลุงจรูนเนี่ยนะคะ
กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ออกมาเปิดเผย
บอกว่าเรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่อยากออกความคิดเห็น
เพราะว่าเป็นเรื่องของทนายตั้มกับนายอัจฉริยะเท่านั้นค่ะ